หมากับแมวเนี่ยนะคะปกติแล้วมันจะไม่ค่อยถูกกันใช่ไหม
แต่ว่าหมากับแมวสองตัวนี้คุณค่ะมันน่ารักทีเดียว
เป็นแม่หมาดูแลลูกแมวค่ะ
ดูสิคุณก็นอนกอดกันอยู่นะจ๊ะเป็นความน่ารักของสุนัขพันธ์ไทย
สีน้ำตาลสลับขาวเพศเมียอายุประมาณสองปีค่ะ
ก็คลอเคลียร์อยู่กับลูกแมวสามตัว สามตัวเลยเหรอ อยู่เลยอะคุณ
ดูสิด้วยความเอ็นดู อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ
โดยมีนางอวยพรใจงามอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้คือเจ้าขนมจีนเนี่ย
ได้มาตั้งแต่ตัวมันเล็กอยู่ที่นครปฐม
แล้วก็เลี้ยงเอาไว้จนมันโตมาถึงขั้นสองปีนี่แหละ
แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงแค่หมาไงเลี้ยงแมวด้วย
จนกระทั่งแมวตั้งท้องคลอดลูกออกมาอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ลูกแมวมันก็แบบร้องระงมทั่วบ้านไง
สุนัขก็ไปยืนดูไปยืนเฝ้ามองตลอดเวลาเลยนะคะ
ทำให้แม่แมวเนี่ยเรียกว่าตกออกตกใจหายตัวไป
แม่แมวหาย แม่แมวกลัวหมา
แม่หมาก็เลยดีคาบลูกแมวมาเลี้ยงดูเองซะเลยนะคะคุณค่ะ
เรียกว่าเป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของแม่หมากับลูกแมว
เป็นความน่ารักของสัตว์สองสายพันธุ์เดินตุมุตุมิ

เอาล่ะลูกแมวมันน่ารักขนาดนี้คนเห็นยังชอบเลย ใช่
ภาษาอะไรกับแม่หมาเห็นแล้วก็ยังเอ็นดูเหมือนกัน
โตมาก็ต่างสายพันธุ์เนาะ